กำลังรอที่ประชุมรัฐสภาอยู่ว่าจะลงมติผลว่าอย่างไร
ให้เสนอชื่อแคนดิเดตนายกมาโหวตเนี่ยซ้ำได้หรือไม่ ใช่
อีกมุมหนึ่งสื่อมวลชนกำลังรอคุณพิทาอยู่
ที่มีคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญให้ยุติให้หยุดปฏิบัติการหน้าที่สสไว้ก่อน ครับ
เรื่องการถือครองหุ้นสื่อที่ต้องวินิจฉัยเนี่ยนะฮะออกจากที่ประชุมไปแล้ว
กำลังรอว่าจะมาให้สัมภาษณ์สื่อไหมนะครับขณะเดียวกัน
ถ้ามองไปถึงการโหวตครั้งที่สามเมื่อสักครู่นี้ทางอาจารย์ธนพรอาจารย์ยุทธพรบอกว่า
มันก็มีสมการแล้วก็มีสิ่งเร้าเพิ่มเติมเข้ามา
อาจารยุทธพรบอกว่ายังไงเชื่อว่านายกยังอยู่กับเพื่อไทย ครับ

หนึ่งก็คือการวางมือของพลเอกประยุทธ์
นะซึ่งก่อนหน้านี้มีคำถามเยอะแยะเลยว่า
พลเอกประยุทธ์แปดปี สถานภาพเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆไม่เคยได้ยินพลเอกประยุทธ์วางมือการเมืองนะ ครับ
อยู่พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือ แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ต้องมีนายกในดวงใจอยู่แล้ว
และนายกในดวงใจคนนี้เนี่ย ต้องเสียงไปได้และทุกฝ่ายให้การยอมรับ
ส่วนปัจจัยประการที่สองคือการกลับบ้านของคุณทักษิณ
คุณทักษิณจะกลับบ้านได้ราบรื่นที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
คุณอุ้งอิงให้สัมภาษณ์ล่าสุดบอก พ่อรอได้ให้การเมืองนิ่งก่อน
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าอันนั้นคือจะต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย หรือไม่ก็ต้องเป็นนายกข้ามขั้วซึ่งโจทย์มันยาก
เพื่อไทยจะตอบเรื่องสองลุงยังไงล่ะอ่านี่ก็คือโจทย์ใหญ่ เพราะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยาก เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า
หรือวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นการเคลื่อนไหวในโลกไซเบอร์เนี่ยนะครับตั้งแต่สัปดาห์ก่อนตอนที่กกตยื่นเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญตอนคุณพิธาโหวตวันที่ สิบ
หรือแม้ทั้งวันนี้นะการขยายตัวของข้อวิจารณ์ในโลกไซเบอร์เนี่ยมันจะถูกเชื่อมต่อจากโลกออนไลน์มาสู่โลกออฟไลน์ได้ไหม
จะเชื่อมต่อได้เนี่ยมันต้องมีสายเชื่อมต่อนะครับ แต่วันนี้มันมีความพยายามในการตัดสายเชื่อมต่อตรงนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือประเด็นที่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การเมืองมวลชนเนี่ยมันจะไปสู่คำตอบว่ากดดันในสภาได้ไหม
เพราะฉะนั้นปัจจัย สองสาม ประการตรงนี้ผมจึงคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ด้วยกันสักสามฉากทัศน์
ซึ่งแบบนี้จะประกอบไปด้วยเพื่อไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีตัวเลข กับพรรคการเมืองให้อาจารย์ดูด้วย มีตัวเลขโชว์หน่อย
ตอนนี้เป็นไง อัปเดตแล้ว อ่า
สวเนี่ยลาออกไปหนึ่งท่านนะ เหลือสองร้อยสิบเก้า
ถ้าเราจะต้องไปโหวตนายกกันครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่

แต่ก้าวไกลยัง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะ ต้องตัดพิธาออกไปหนึ่ง
เพียงแต่คุณพิทาไปโหวตกับเขาไม่ได้ ไม่ได้
ก็การเมืองไทยมันเปลี่ยนเร็วคุณอุ๋ยจนคอมพิวเตอร์ยังตามไม่ทัน
มันเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ตามไม่ทันนะ ที
อาจารยุทธพรกำลังจะบอกว่า
เพื่อไทยเนี่ยเป็นนายกแน่ๆแต่ว่าสมการในการจัด จัด รัฐบาลใหม่ของเขาเนี่ย ครับ อ่าข้ามขั้วแบบที่ หนึ่ง ครับ
มันก็ต้องให้มีมวลชนก็ต้องยอมรับ

และเข้าใจได้ด้วย อ่าจัด ยังไงอาจารย์ ครับ อืมและเข้าใจได้ด้วย เพราะนั้นแบบที่หนึ่งเพื่อไทยข้ามขั้วนะครับ
ก็คือเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด พลังประชารัฐ สี่สิบ นะฮะ
ประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าชาติพัฒนาสิบนะครับแล้วก็ประชาชาติเก้า
พรรคสองร้อยเก้าสิบหก อะก็เกินสองร้อยห้าสิบไปได้นะ
หรืออาจจะเติมพรรคเล็กสามพรรคไทยสร้างไทยหกนะครับ
เพื่อไทยรวมพลังสองเสรีรวมไทยอีกหนึ่งเป็นสามร้อย
แต่อันนี้จะเป็นปัญหาว่าเก้าพรรคการบริหารจัดการการเมืองมันจะยาก

เสียงโหวตนายกยังไม่พอแต่ต้องอาศัยสวอีกประมาณแปดสิบเสียง

หรือถ้ามีพรรคเล็กสามพรรคมาเติมเมื่อกี้ก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบเอ็ดเสียง
แต่ปัญหาของ scenario นี้คืออะไร
ลุงหนึ่งวางมือไปแล้วแต่ยังเหลืออีกลุงหนึ่งคือพลเอกประวิตร
จะเอายังไงเพราะมีพลังประชารัฐอยู่ด้วยนะตรงนี้
และยังต้องตอบความชอบธรรมที่พรรคก้าวไกลเขาต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
และกระแสของเรื่องม็อบต่างๆด้วย
อันนี้คือสูตรที่ หนึ่ง เพื่อไทยข้ามขั้วแบบที่ หนึ่ง
อาจารย์แต่ว่าถ้าเกิดไปโหวตนายกเนี่ย
เมื่อก้าวไกลเขาต้องถอยไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย อ่า

อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบอะถ้าไม่รวมคุณพิธา

แต่ยังไงก็มีโอกาสจะได้เสียงจากสวมาเติมแทนไง

ตอนที่คุณพิธาของก้าวไกลเพื่อไทยเขายังโหวตให้เลย ยังโหวตให้เลย

จะไม่เสวนาอะไรต่างๆกับพรรคที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อไทยเขาไปจัดรัฐบาลใหม่ของเขาเนี่ย
แล้วถ้ามีสองลุงอะไรต่างเหล่านี้มีโอกาสที่เราจะไม่เห็นการ ลบ

ใช่มีโอกาสดังนั้นแต่จะได้เติมจากส่วนอื่นเนี่ยฮะ
เติมจากพรรคในขั้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เติมจากสวต่างๆ มันมีโอกาส ครับ จะได้

แต่ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องบอกว่าต้องตอบคำถามเรื่องสองลุงเนี่ยให้ชัดเจนเลยนะ
ส่วนแบบที่สอง นะก็ คือเพื่อไทยข้ามขั้วแบบที่สองอ่า ครับ
จะมีเพื่อไทยนะครับภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ
ไทยสร้างไทยเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทย
อันนี้ก็เกินกึ่งหนึ่งนะ แ ต่ยังมีโจทย์ใหญ่ครับ ก็คือการบริหารจัดการที่ยาก ครับ
เพราะมันแปดพรรค พรรคจะเยอะขึ้น และในขณะเดียวกันเสียงเกินกึ่งหนึ่งไม่เยอะนะครับ
ตอนนี้ก็แปดพรรคนี่สามหนึ่งสองก็ แปดพรรค อ่า ใช่แต่อันนี้เสียงเกินกึ่งหนึ่งไม่เยอะไง
เพราะ สามหนึ่งสอง แปดพรรคก็จริงแต่เกินกึ่งหนึ่งไปเยอะคือไปถึง สามร้อยสิบ
อันนี้จะได้อยู่แค่สองร้อยหกสิบห้านะแล้วก็ต้องตอบคำถามเรื่องความชอบธรรมของก้าวไกลด้วย
ที่จะเตะเขาเป็นฝ่ายค้านเอาไว้ง่ายแล้วม็อบนอกสภาจะยังไง
และยังต้องการสสหรือสวเนี่ยบวกกันอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเสียง
ซึ่งเยอะเป็นงานที่ยาก อันนี้คือแบบที่สองนะครับ ครับอ่า
ส่วนแบบที่สามก็คือว่าอยู่กับแปดพรรคเนี่ยเหมือนเดิม
ยังมีก้าวไกลเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย สามร้อยสิบสอง เสียงนะครับ
และยังต้องการประชาธิปัตย์มาเติมหน่อย
ชาติไทยพัฒนาอีกสิบเป็นสามร้อยสี่สิบเจ็ดขาดอีกยี่สิบเก้า
แต่ปัญหาใหญ่คือมันมีตั้งสิบพักแล้วบริหารจัดการยาก
ทางการเมืองนะโคต้ารัฐมนตรีอะไรจะว่ายังไงกันนะครับ
และยังต้องอาศัยเสียงสวมาเติมถึงแม้ว่าจะไปสามร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย
ก็ยังต้องอาศัยสวอีกตั้ง ยี่สิบเก้า หรือสส อีกขั้วหนึ่ง นะครับ แต่ยี่สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเก้า
ถ้านับสวที่ท่านโหวตให้สิบสามเสียง
แล้วคุณอุ๋ยคิดว่าเสนอแก้สองเจ็ดสองในสิบสามนั้นยังจะอยู่ไหม

สูตรนี้มีก้าวไกลอยู่ด้วยส่วนจะไปหวัง
ว่าตัวเลขวันที่ สิบสามเนี่ยมัน สะท้อนให้เราเห็นเลยว่า อืม
ไม่เห็นชอบทั้งนั้นนะครับยกเว้นเพียงแค่สองพรรค
คือประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนาเท่านั้นเพราะนั้นจะหวังให้เขามาช่วยเติมเนี่ยยาก
และสวเนี่ยยิ่งไปเสนอสองเจ็ดสองเนี่ยสิบสามเสียงเนี่ยดีไม่ดีจะไม่เหลือเลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดต